พาท่านผู้ชมไปที่วัดสามัคคีที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ
วันนี้มีเรื่องน่าอัศจรรย์ใจเกิดขึ้น ค่ะ
ชาวบ้านที่นั่นนะครับลูกศิษย์ลูกหาที่นั่นก็บอกว่าน่าอัศจรรย์ใจมาก
เพราะว่าไปกราบไหว้อาธิของพระครูพิพิษประชานาศ
หรือว่าหลวงพ่อนานอดีตเจ้าวาดวัดสามัคคีนะครับ
แต่ว่าปรากฏว่ามีอัคระไปปรากฏอยู่บนกระดูกชิ้นส่วนหน้าผากนะฮะ
ซึ่งศิษยานุสิตบอกว่านี่คือลายเซ็นต์ของหลวงพ่ออย่างแน่นอน
นี่ครับ กระดูกหน้าผากของของชิ้นส่วนกระโหลกศีรษะเนี่ยเขาเรียกว่าปั้นเหน่ง
นี่นะฮะนี่ครับหลวงพ่อนานนะครับ
อัคระที่ปรากฏบนกระดูกชิ้นส่วนหน้าผากของพระครูพิพิษประชานาศ
หรือหลวงพ่อนานสุทธิศรีโลสุทธศรีโลนะครับ
ม ก็มีศิษยานุศิษย์มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก จากนั้นเมื่อช่วงเช้าครับมีพิธีเก็บอัฐิของหลวงพ่อนาน
ลูกศิษย์ลูกหาก็ไปเห็นว่ามีอัคระปรากฏอยู่บนกระดูกชิ้นส่วนหน้าผาก
ศิษยานุสิตนะครับเชื่อว่าเป็นลายเซ็นชื่อของหลวงพ่อ
นะครับก็คือคำว่าพิพิษประชานาศ
แล้วก่อนหน้านี้ก็เคยมีเรื่องอัศจรรย์ใจเกิดขึ้นนะครับเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
ระหว่างที่ไปเปลี่ยนจีวรให้กับสรีระสังขารของหลวงพ่อนาน
ที่ถูกบรรจุอยู่ในโรงแก้ว บรรจุไว้นานสองปี
ปรากฏว่าสรีระสังขารของหลวงพ่อไม่เน่าเปื่อยแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วย
เมื่อเช้านี้ชาวบ้านมาเยอะมากพอทราบข่าวพอทราบข่าวว่ามีลักษณะของชื่อของหลวงปู่
ปรากฏอยู่ที่หน้าผากของท่าน ชาวบ้านก็ก็มามากราบไหว้เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่
ถึงแม้สรีระของหลวงปู่จะหายไปแล้วแต่ชื่อเสียงคำว่าพระครูพิพิธพญานาคแปลว่า
พระผู้เป็นที่พึ่งของประชาชนยังอยู่ติดตัวของท่านไปจนวันตาย
อ่าส่วนนั้นจะมีจะมีช่างภาพ มาจับภาพได้ในส่วนที่หลวงปู่อยู่ใน อยู่ในอยู่ในหีบแก้วจะหลับตา อ่า พอเอาออกมาท่านจะเปิดตา อ่าแล้วก็จับให้โยมคือมอง จะมีครับ ที่ ครับอืม
กระดูกชิ้นส่วนหน้าผากของหลวงพ่อนาน
ก็พากันเข้ามากราบไหว้มาชมนะครับ

แล้วก็ศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อ
คือเรื่องของสรีระสังขารของพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ท่านอายุเยอะ
แล้วท่านมรณภาพเนี่ยนะฮะ
อันนี้พูดกันมานานเรื่องของการไม่เน่าไม่เปื่อยเนี่ย
หรือว่ามีเส้นผมมีหนวดอะไรพวกนี้งอกเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ย

ใช่ก็มีการคุยกันทั้งหลักวิทยาศาสตร์นะฮะ
หรือว่าหลักของความเชื่อเนี่ยอันนี้ก็คุยกัน
แต่มันก็ยังหาข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนไม่ได้
ถ้าหลักวิทยาศาสตร์เนี่ย บาง ที่เขาก็บอกว่ามันก็เป็นเรื่องของ ฟิสิกส์
หรือว่าหลักทางกายภาพโดยเฉพาะ พระเกจิอาจารย์หลวงพ่อชื่อดังๆทั้งหลายเนี่ย
ท่านอยู่สายวิปัสสนา ท่าน ไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยทานแต่ผักใช่ไหม
ท่านก็ เวลาท่านมรณภาพไปเนี่ย
ร่างกายมันแน่นอนว่ามันไม่มีกลิ่นไม่เน่าเหม็นอะไรพวกนี้นะครับ
แต่ว่ามันก็พิสูจน์ชัดไม่ได้อันนี้น่าอัศจรรย์ใจ
แต่ว่าเรื่องลายเซ็นที่กระดูกหน้าผากอันนี้ก็ยิ่งน่าอัศจรรย์ใจใหญ่

หลวงพ่อนานท่านมีชื่อเดิมว่านานนะครับ
นามสกุลศรีชมพูบวชเป็นพระพิสุมาหกสิบหกพันศานะครับ
ท่านมรณภาพเมื่อ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สิริรวมอายุแล้วก็ แปดสิบหก ปีนะครับ
ก็เป็นพระต้นแบบที่มีความเรียบง่ายสมรรถะแล้วก็มีศีลบริสุทธิ์